เพื่อสักถามและเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรี
โดยไม่มีการลงมติก็ถือว่าดุเดือดมากแล้วนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการอภิปรายจากฝ่ายค้าน
ที่พุ่งเป้าไปที่การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ
ที่บอกว่ารัฐบาลไม่มีความสามารถเพียงพอ
จนถึงขั้นการประกาศลาออกจากพักกลางสภาของคุณมิ่งขวัญ

สอสอฝ่ายค้านมุ่งประเด็นไปเรื่องการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ

ซึ่งก็มีต้นเหตุมาจากการไม่สามารถควบคุมราคาเนื้อหมูให้ทันท่วงทีได้
ปกปิดปัญหาโรคระบาดในหมู
จนทำให้ชาวบ้านและผู้บริโภคได้รับผลกระทบเต็ม
เรื่องนี้ฝั่งนายก รัฐมนตรีและ รัฐมนตรีที่ เกี่ยวข้องก็ พยายามจะชี้แจงนะคะว่า ท่านก็ใช้กลไกที่บัญญัติใน รัฐธรรมนูญบัญญัติในร่างกฎ
ปกปิดปัญหาเรื่องโรคระบาด
แล้วก็ติดตามแก้ไขปัญหามาโดยตลอด
แต่ก็มีผู้ค้าหมูบางรายฉวยโอกาสกักตุล
ทำให้ราคาในท้องตลาดสูงขึ้น
แต่พอเจ้าหน้าที่ตรวจพบก็มีการแจ้งดำเนินคดีกับกลุ่มพ่อค้ารายนี้ไปแล้ว

ทั่วโลกเนี่ยราคาสินค้ามันเพิ่มขึ้น
ถ้าจะเปรียบเทียบก็ถือว่าประเทศไทยเนี่ย
ราคาสินค้าขึ้นน้อยกว่าประเทศอื่นแล้ว
ถ้าเป็นไปได้นายกเองก็ไม่อยากให้เป็นแบบนี้
แต่ในเมื่อทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามกลไกตลาด

เรื่องที่ฝ่ายค้านให้ข้อมูลมันคลาดเคลื่อนนะ
เพราะทุกประเทศก็เจอกับวิกฤตโควิด
เจอกับเศรษฐกิจโลกที่ถดถอยอย่างรุนแรงเหมือนกัน
ประเทศไทยเองได้รับการจัดอันดับ
ให้มีความมั่นคงทางสุขภาพเป็นอันดับที่ห้าของโลก

จัดอันดับโดยสถาบันเพมันดู
อยู่ที่คุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณ
วันนี้คุณมิ่งขวัญลุกขึ้นยืนอภิปรายย้ำถึงการบริหารงานของรัฐบาลที่ไร้ประสิทธิภาพ
ทำให้คนจนเดือดร้อนมากขึ้นเรื่อย
และทำให้เกิดนวัตกรรมศัพท์ขึ้นมา คือคำว่างูเห่าและคำว่าลิงกินกล้วย
ก็ไม่รู้ว่านายกหรือลูกน้องนายกไปทำอะไรกับสอสอพักเศรษฐกิจใหม่
ใน รอบแปด ปี ที่ท่านนายก รัฐมนตรี ทำให้พวกเขาเปลี่ยน จุดยืนที่เคย สัญญาไว้กับประชาชน
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอลาออกจากสอสอเพราะทำงานต่อไปก็ไม่มีความสุข
เจอกันใหม่เลือกตั้งครั้งหน้า
ผมขออภิปรายและไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่า
ท่านไปทำอะไรหรือให้ใครไปทำอะไร
ทำไมพวกเขาเหล่านั้นจึงเปลี่ยนจุดยืน

ผมไม่มีความสุข

ผมขอยื่นใบลาออก
สักครู่หนึ่งผมจะเดินไปตรงนั้น นะฮะ
ผมยอมที่จะสละความเป็นสอสอเพื่อให้มันจบ

การอภิปรายแบบค่อนข้างที่จะดุดัน
แต่วันนี้ได้ยินเสียงสั่นของคุณมิ่งขวัญนะคะ
และนี่ก็คือใบลาออกค่ะ
มีการยื่นต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรเรียบร้อยแล้ว